ครับเราก็เตือนเป็นประจำนะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่ไหน
อย่าลืมเอากุญแจออก โอ้โหไม่ได้เลยขนาดล็อกมันยังเอาเลย
มันก็เอาไปแป๊บเดียวเหมือนกันคุณผู้ชมครับนะฮะเจ้าของเนี่ยขี่รถไป
จะไปช่วยเพื่อนเพื่อนรถเสียในปั๊มนะฮะไม่ได้เอากุญแจออกคิดว่า
แป๊บเดียวเดี๋ยวออกมาแป๊บนึงเนี่ย
คุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยมันขี่รถไปเลยครับเจ้าของประกาศเลย
ใครแจ้งบ่อแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มได้ให้ ห้าพัน บาทนะครับ
เฟซบุ๊คชื่อวัดธวัชชัยพลสวัสดิ์เนี่ยนะฮะได้โพสต์คลิป
วงจรปิดพร้อมข้อความบอกว่าเตือนภัยครับเอากันมึนแบบนี้เลย
ที่เกิดเหตุเป็นปั๊มปรตทบัวลอยหนองแคร์สระบุรีครับ
ใครพบเห็นคนในคลิปหรือเห็นรถมอเตอร์ไซคันนี้แจ้งบ่อแสได้เลย
จับคนร้ายได้เราให้ห้าพันบาทนะครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปปั๊มที่เกิดเหตุ
เนี่ยฮะเห็นชัดเจนครับคนร้ายนี่ขี่ออกไปเลยครับนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปั๊มริมถนนสุวรรณสอนภาชีตำบลบัวลอยอำเภอหนองแคร์
จังหวัดสระบุรีนะฮะก็ไปเจอผู้เสียหายคือนายนรงศรีประภัยอายุห้าสิบปี
เจ้าของรถนะบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยยี่สิบห้าเมษายนประมาณสักสองทุ่ม
ก็ขี่รถไปเป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำทะเบียนหนึ่งกไก่
ชชิงสี่สี่หนึ่งสี่สระบุรีครับไปจอดที่ปั๊มไปช่วยเพื่อน
เพื่อนรถยนต์สตาร์ทไม่ติดก็ไปช่วยจอดปุ๊บก็เดินเข้าไปช่วย
นะในการพ่วงแบตเตอรี่กับรถยนต์อีกคันหนึ่งระหว่างนั้นเนี่ย
ลืมไม่ได้ถอดกุญแจรถออกเพราะคิดว่าเออมาแป๊บเดียว
รถมันก็อยู่ข้างข้างตัวเนี่ยนะฮะจังหวะนั้นก็ตามคลิป
ปั๊บออกไปเลยครับนะคนร้ายคนนี้ยังยกล้อ
บึ้นแล้วมีการยกล้อนะ บึ้นออกไปนี่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เจ้าของยืนตรงนั้นแหละครับแต่วิ่งตามไม่ทันนะฮะ

คนก็มาขึ้นคล่อมมอไซค์
ขี่ยกล้อไปเลยแล้วก็วิ่งไล่กวด ครับ รถคุณลุงนะครับ เห็น แล้วลุงเสียใจคาไว้ไง เสียบคาไว้ก็คือว่ากะว่า
รถติดปุ๊บก็จะกลับบ้านเลย จอดแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที คือต้องบอกว่าก่อเหตุต่อหน้าต่อตาพอเจ้าของรถยืนอยู่ตรงนั้นเพียงแค่หันหลัง

พ่วงแบตเตอรี่รถยนต์ให้กับเพื่อนอยู่ รถจักรยานยนต์ก็จอดอยู่ข้างหลังนั่นแหละครับนะฮะหลังก่อเหตุก็ไป ค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยไปไปแจ้งความแล้วนะฮะที่สภ.หนองแคพร้อมลงคลิปอันนี้ให้ช่วยกันติดตามนะฮะใครแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมหรือว่าไป

เขาให้รางวัลเป็นเงินห้าพันบาทเป็นการตอบแทนนะครับคันนี้